คุณผู้ชมไปกันเลยครับไปดูที่จังหวัดเลยกันหน่อยครับ

ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นหนักหนาสาหัสเหลือเกิน

คือภาพที่เห็นเนี่ยเป็นช่วงตั้งแต่เมื่อวานนะครับ

น้ำท่วมในพื้นที่บ้านเมืองแพร่

มีน้ำเนี่ยโอ้โหมา
จริงแล้วเนี่ยมันคือแม่น้ำ

มันกั้นพรมแดนระหว่างไทยกับลาวนะฮะสองสาว

แล้วก็เข้าท่วมบ้านเรือนตรงเนี้ยกว่าสามสิบหลังคาเรือนนะฮะ

โดยงานที่เกี่ยวข้องก็เข้าไปช่วยเหลือนะฮะ

แล้วก็ในการขนย้ายสิ่งของออกไปจากพื้นที่นั่นเองนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยช่วงเวลาประมาณสิบเอ็ดโมงนะฮะ
สถานการณ์น้ำท่วมที่บ้านเมืองแพร่เอง
ก็ลดลงไปกว่าห้าสิบเซนติเมตร
ชาวบ้านก็ช่วยกันเก็บกวาดทำความสะอาดบ้านนะฮะ

พบว่าบ้านบางหลังเนี่ยไม่คือยกของไม่ทันเนอะ
น้ำมาเร็วยกของไม่ทันน้ำป่ามาโครมเดียว
สินเสียหายลอยไปกับน้ำบ้างอะไรบ้าง
บ้างก็หายไปหมดเลยนะฮะบางหลังเนี่ยที่นอนผ้าห่มเสื้อผ้าอุปกรณ์ทำครัวไปหมดเลยครับ
สิ่งจำเป็นกับการดำรงชีวิตเปียกน้ำหมดเลย
ที่มันพอจะเก็บได้ก็ทำความสะอาดได้
บางอันมันเละเทะมันกรองทิ้งไปเนอะใช้ต่อไม่ได้
แม้ว่าน้ำจะลดลงบ้างแล้วแต่ว่าแน่นอนยังคงเฝ้าตู
เฝ้าดูสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพราะว่าเดี๋ยวเกรงว่าฝนจะตกหนักลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ
ไปดูกันที่เชียงรายเชียงรายพี่น้องชาวเชียงรายก็น่าเห็นใจนะคะ
คุณดูนะภาพมุมสูงนี่เหมือนว่าเมืองเชียงรายเนี่ยจมอยู่ในบาดานเลยนะคะ
เพราะว่าถนนหลายสายเนี่ยตามรายงานข่าวน้ำท่วมสูงเนี่ย ประมาณเมตรกว่าเลยนะคะ
จุดที่เราให้ดูตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นจุดที่น้ำป่าเนี่ยไหลจากดอยสูงนะคะ
ท่วมถนนทางเบี่ยงข้างสะพานที่กำลังก่อสร้างสองจุดพังเสียหาย
รถเนี่ยไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้นะคะถนนตรงนี้เป็นถนนสายเวียงป่า
เชื่อมจังหวัดเชียงรายกับอำเภอดอยสะเก็ดของจังหวัดเชียงใหม่
ทีนี้สายหลักน้ำท่วมหมดเลยบางจุดตามรายงานข่าวท่วมสูงสักประมาณหนึ่งเมตร
แล้วหนึ่งเมตรแบบนี้ยาวกว่าสองกิโลเมตรคุณถือว่ายาวนะคะ
นี่คือความเดือดร้อนของพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายค่ะ
โดยเฉพาะบริเวณกาดกลางเวียงนะคะ ตรงนี้รถเล็กไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้
ก็เลยทำให้พี่น้องประชาชนนักเรียนนักศึกษาบางส่วนต้องติดอยู่ที่อีกฝากหนึ่งของถนนนะคะ
เจ้าหน้าที่รัฐเอกชนต้อง ร่วมกับผู้นำท้องถิ่นค่ะ
เข้าช่วยขนย้ายผู้ประสบภัยไปอยู่ในที่ปลอดภัย
แล้วก็มีการจัดตั้งศูนย์ประสานงานช่วยเหลือผู้ประสบภัย
รวมถึงจิตอาสาตั้งโรงครัวในแต่ละพื้นที่ด้วย
เชียงรายตอนนี้ก็หนักเหมือนกันนะคะ

พายุซินลากูที่เราได้รับผลกระทบ
ทำให้น้ำมันมาที่จุดนี้นะคะ

พอมันเอ่อเข้ามาเยอะมันก็ไหลเข้ามาค่ะ
มาผ่านถนนทางเข้าโรงเรียนบ้านน้ำรี
หมู่ที่ สิบสอง ตำบลขุนน่าน อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
มันท่วมสะพานท่วมถนนทางเข้าโรงเรียนเลย
ลูกหลานเราได้รับความเดือดร้อนนะคะ
นักเรียนหนึ่งร้อยหกสิบคน อนุบาลจนถึงมสาม
ไม่สามารถเดินทางเข้าออกโรงเรียนได้
และน้ำมันมาในช่วงกลางวันนะคะ
พอมาในช่วงกลางวันนักเรียนที่เรียนอยู่กลับบ้านยังไง
นี่คือวิธีการกลับบ้านของน้องค่ะ

ใช่ค่ะต้องขึ้นหลังกันทุลักทุเลเดินข้ามสะพาน
หนูมันอันตรายนะลูกจริงนะเจ้าหน้าที่ช่วยหน่อยนะคะ
อย่างไรก็ตามตอนนี้โรงเรียนสั่งปิดการเรียนการสอนหนึ่งวัน

อย่างใกล้ชิดต่อเนื่องด้วย
ถ้าจะกลับบ้านแบบนี้แล้วทางนั้นน้ำแรงแนะนำอย่าฝ่าไป
อันตรายถ้าเกิดว่าเดินปุ๊บแล้วน้ำมาโครมเดี๋ยวนี้ซัดหายไปเลยนะ
ลองหาที่สูงอาจจะเป็นอาคารชั้นสองของโรงเรียน

ส่วนที่จังหวัดพิศนุโลกค่ะน้ำจากเทือกเขาเพชรบูรณ์นะคะไหลหลากสู่ลำน้ำเข็ก
ลำน้ำเข็กนี่เคยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ
ก็คือลักษณะของการไปล่องเรือนั่นเอง
ถือเป็นต้นน้ำของแม่น้ำวังทอง
แต่เจ้าหน้าที่เขาบอกต้องเฝ้าระวัง

ถ้ามีฝนตกลงมาเพิ่มแบบต่อเนื่องด้วย
อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้
ขณะที่ชาวบ้านเองก็ยังคงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันแล้ว
น้ำเนี่ยคุณผู้ชมสังเกตง่ายเลยมันเริ่มเป็นสีแดงแล้ว อืม
ปิดท้ายที่จังหวัดกระบี่นะคะกระบี่ก็หนักเหมือนกัน
ลมทั้งฝนคุณเห็นไหมลมแรงมากพัดเอาต้นไม้ล้มขวางถนนแบบนี้ค่ะ
แล้วเป็นแบบนี้หลายสายด้วยกันเห็นบอกว่าจุดที่หนักที่สุดเนี่ย
คือที่อำเภอเขาพนมนะคะเขาพนมคุณเห็นไหมหลังคาก็ไปแบบนี้ค่ะ
สำรวจความเสียหายเพิ่มเติมนะคะประชาชนเฉพาะเขาพนมจุดเดียวเนี่ย
ได้รับความเสียหายสักประมาณหกสิบหลังคาเรือนนะคะ
ต้นยางพาราต้นปามที่ชาวบ้านปลูกไว้เป็นพืชเศรษฐกิจของภาคใต้
ตามรายงานข่าวเนี่ยเห็นบอกว่าพื้นที่การเกษตรเนี่ยเสียหายกว่า หนึ่งร้อย ไร่เลยทีเดียวนะคะ
นอกจากพื้นที่การเกษตรแล้วอีกหนึ่งประเด็นที่เราต้องเตือนกันนี่ค่ะ
คลื่นลมในทะเลนะคะตอนนี้เนี่ยกำลังแรงแล้วก็คลื่นสูงกว่าสองเมตร
เพราะฉะนั้นแล้วเจ้าหน้าที่เองก็ต้องมีการปักทงแดงแจ้งเตือน
ห้ามนักท่องเที่ยวลงไปเล่นน้ำทะเล
แล้วก็เรือทุกลำก็ไม่ควรออกจากฝั่งเช่นเดียวกันนะคะ
นี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้รวมถึงภาคอื่น
โดยเฉพาะภาคใต้เนี่ยถ้าเกิดว่าฟังคำเตือนแล้วอย่าฝ่าฝืนนะคะ

แต่ละจุดที่อาจจะได้รับผลกระทบเนี่ย
ต้องแจ้งเตือนประชาชนใช้คำว่าเป็นระยะระยะ
และแนะนำวิธีการป้องกันด้วยนะ